ทีร้อนเป็นไฟเลยสำหรับ Stage Fighter Round Two ค่ะ
บรรดาตัวแม่นะคะดีว่งดีว่ามากันให้พลึบพลับเลยทีเดียวนะคะ
มันสุดเลยค่ะสำหรับเจ็ดศิลปินดีโวและดีว่าแนวหน้าของเมืองไทย
อย่างโบสุนิตาปานธนพรเบนชะลาทิศป๊อปปองกูลนิวนพัดศร
จิ๋วปิยนุษย์และอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะแต่ละคนเนี่ย
คนเอาบทเพลงสุดฮิตมาประชันฟาดฟันกันบนเวทีแบบดุเด็ดเผ็ดมันจริง
โดยเปิดฉากระเบิดความสนุกกันที่ศิลปินเจ้าบ้านอย่างพี่เบนชลาทิศและป๊อปปองกูล
กับเพลงปฏิหารที่รอคอยค่ะ
จะมีสักคืนเพื่อจะมีสักวัน ที่ไม่ไป
ฏิหาริย์ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมาแม้ตื่นมาทุกอย่าง
และเสริมทัพด้วยศิลปินหน้าใหม่ที่มาร่วมสร้างสีสันให้เวทีลุกเป็นไฟมากกว่าเดิมค่ะ

ยอดขายล้านตลับโบสุนิตาและปานธนพรค่ะ
คจรมาอยู่บนเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรกค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายกันด้วยความเผ็ดกับศิลปินตัวจี๊ดที่มาพร้อมกันนะฮะ
ทรงพลังอย่างอ๊อฟปองศักดิ์และสองสาวดิวจิ๋วด้วย
คอนเซ็ปต์ที่ว่าอ่อนแอก็แพ้ไปอยากไฟล์ก็เข้ามาค่ะ
ถ้าหากเขาถามว่ารักเธอมากแค่ไหน คือสิ่งที่ฉันอยาก
วันที่เธอเลิกไปฉันไม่อยากจำจะเก็บความรักของเธอความรักของเธอเอาไว้อย่างนี้มันมีความหมายเหลือเกิน